คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สุราธานีเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบเองอะค่ะ
ถูกพ่อเลี้ยงกระทืบหมามแตก
สาเหตุก็คือน้องทำบ้องกัญชาของพ่อเลี้ยงตกพื้น

แต่แม่ของเด็กแม่แท้นะคะบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ขอเรียกว่านางเสาเอนามสมมุติก็แล้วกันนะคะแม่ของเด็กนะคะ
มาร้องกับทีมข่าวขอความเป็นธรรมและให้เร่งติดตามคดีให้หน่อย
เด็กชายเอนามสมมุติลูกชายอายุเจ็ดขวบ
ถูกในแม็กซ์นามสมมุติเป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนต้องส่งโรงพยาบาล
คือเราให้คุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราไปตรวจสอบนะคะ
เจอคุณแม่ในห้องเช่าอยู่ในอำเภอเมืองสุราธานีแม่เล่าให้ฟังว่าแม่มีลูกติดหนึ่งคน
และคบกับในแม็กซ์หกปีเช่าบ้านอยู่ด้วยกันก็อยู่กันสามคน
แม่ในแม็กซ์แล้วก็ลูกติด
แรกในแม็กซ์ก็เลี้ยงลูก ตั้งแต่อายุขวบกว่าก็เลี้ยงลูก
ก็มีตีบ้างสั่งสอนบ้างแต่มันไม่ได้แรงอะไร
กันยายนไปสอบกศน ให้ในแม็กซ์เลี้ยงแทน
พอกลับมาลูกซึมค่ะเงียบซึมไม่พูด
พอถามลูกก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไร
ไปอีกวันหนึ่งลูกเริ่มปวดท้องซื้อยามาให้ลูกกิน
เอ้าก็ไม่หายเลยพยายามจะถามลูกว่าเป็นอะไร
สุดท้ายลูกยอมพูดนะคะว่า ในแม็กซ์พ่อเลี้ยงกระทืบ
เพราะทำบ้องกัญชาตกค่ะ
ก็เลยรีบพาไปหาหมอในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
คุณหมอบอกว่าเลือดออกในช่องท้องม้ามแตกเลยนะคะ
ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ประมาณสักสิบวัน
หลังจากนั้นก็เลยแจ้งความเอาผิดกับในแม็กซ์
พอลูกอาการดีขึ้นก็ติดต่อไปหาในแม็ก

ในแม็กซ์ยอมรับว่าทำลูกจริงและขอโทษค่ะ

ก็ต อบว่าไม่ได้ ตั้งใจ Hello, Happy bottle.
คือตัวแม่บอกว่ายังไงก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ

ให้ลูกไปอยู่กับพี่ชายของแม่
แม่บอกแม่เสียใจอยากให้ลูกกลับมาอยู่ด้วยกันกับแม่เหมือนเดิม

ใช่หนูอยากให้เขารับทราบตรงนี้ด้วยว่าเขาทำกับหนูถึงขนาดนี้
แล้วเขาก็ไม่ได้ระหว่างลูกกับเขาอะ

การที่ให้แจ้งความจับเขา
หรือว่าการที่ให้พี่มาสัมภาษณ์อย่างนี้
คือไม่ได้หมายความว่าเขาเกลียดเขาหรืออะไร
แต่เขาทำในสิ่งที่มันเกินไปสำหรับลูกเรา
แล้วเขาแก้ปัญหาให้เราก็ไม่ได้
เราก็ต้องเป็นคนที่นั่งเองเราเป็นคนที่เดือดร้อนเอง
ก็หนูก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่า

คือแม่ก็พยายามจะบอกว่าแม่เนี่ยเลือกลูกนะ
ยืนยันจะดำเนินคดีกับในแม็กซ์พ่อเลี้ยงให้ถึงที่สุด
แต่ลูกเนี่ยทางพมให้ไปอยู่กับพี่ชาย
แต่แม่บอกว่าแม่อยากอยู่กับลูก
อยากให้ลูกกลับมาอยู่กับแม่ได้ไหม
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของนายโสพลและนางคณิสรนะคะ

ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยน้องสาวคบกับในแม็กซ์นะทะเลาะกันตลอดเลย

พอเกิดเรื่องเนี่ยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

เด็กอยู่ในความดูแลของญาติก่อนดีกว่า

แม่ไม่มีความพร้อมในการดูลูก
คือแม่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง

และสามคือเสพติดกัญชา
แต่พี่ชายบอกว่าเหมือนน้องสาวจะไม่เข้าใจอะ
แล้วก็น้อยใจทำไมลูกไม่ได้อยู่กับตัวเอง
แอบมาลักพาตัวลูกไปด้วยนะ
ต้องตามไปไปพาเด็กกลับมา ตกใจเพราะพี่ว่าทำไมทำไมถึงได้ทำลูกถ้าแบบกระทืบเนี่ยพี่ว่ามันต้องทำผิดอะไรอะทำไมถึงกระทืบเพราะปกติก็พี่ก็เห็นว่าตีก็ตีอยู่แล้วอะแต่กระทืบมันแรงไปเนี่ยน้องอะทำบ้องตก พอบ้องตกแล้วกิ๊บไอแม็กก็เลยโมโห พอโมโหน้องเนี่ยน้องพี่ถามว่าแม็กทำอันอันไหนอันดับแรก
เขาบอกว่าถีบเขาก่อน
เอาขาถีบเขาให้เขาล้มนอนกับพื้นก่อน

เขาก็บอกว่าพี่ก็ถามว่าเอ่อ

เขาก็บอกว่ามี
หลังจากที่น้องนอนเสร็จ

แล้วก็ไปตีหน้าบ้านกับไม้กวาดอีก

ส่วนตัวเด็กนะคะเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเป็นประจำเลยค่ะ
บางครั้งรุนแรงปากแตก

สาเหตุคือทำมีดและบ้องกัญชาหล่น

จนน้องลุกขึ้นยืนไม่ไหวคุณผู้ชมคะเด็กเพิ่งเจ็ดขวบอะ
เตะโดนกระทืบ ตอนนี้น้องบอกเลยว่า
ไม่ได้อยากกลับไปอยู่กับแม่นะคะเพราะกลัว
คือไม่ได้กลัวแม่นะแต่กลัวพ่อเลี้ยงจะทำร้ายอีก
ทีมข่าวก็พยายามโทรศัพท์ไปหาในแม็กซ์พ่อเลี้ยงนะคะ
เพื่อถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแม็กซ์รับสายบอกสั้น
ว่าขอไม่ชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กำลังคุยกับตำรวจที่โรงพัก ไม่โอเคครับไอ้นี่ตอนนี้คือผมอยู่โรงพักอยู่ครับ อ๋ออยู่โรงพักเหรอ

ธานีบอกว่าคดีไม่ได้ล่าช้าค่ะทำตามกระบวนการคือตอนแรกเนี่ยแม่เด็กมาแจ้งความ
แต่ไม่บอกชื่อที่อยู่ของในแม็กซ์ผู้ก่อเหตุ ก็ต้องให้ชุดสืบสวนไปตามตัวจนเจอ อืม
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำทีนี้แจ้งข้อหาไปแล้วสองข้อหานะคะ
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะและการกระทำรุนแรงในครอบครัว
เบื้องต้นในแม็กซ์พ่อเลี้ยงรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติเตรียมส่งสำนวนเพื่อฟ้องต่อสาร
ส่วนการให้ความช่วยเหลือตัวเด็กเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าก็ต้องประสานทางสหวิชาชีพ
ประสานทางพมและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลก่อนนะคะ